พระเอกในหัวใจเธอ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่าเออหากเธอหัวใจยังว่าง โจทย์เพลงข้อที่สองในบทเพลงอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลกับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท
ร้องได้หรือไม่ รูปประพันธ์สันธานนะของหล่อน

ร้องต่างนานา นะฮะ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่เนื้อไม่เยอะ ก็ไม่มั่นใจ ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ไหร่นะครับเนื้อก็แค่วนไปวนมาเหมือน

ร้องผิดก็เป็นผู้หญิง
ถ้าเกิดร้องถูกก็เป็น

ตายแล้วแก้ม

อันนี้มันทั้งขึ้นทั้งร่องเลยนะฮะอย่างนี้

ไม่เป็นไรหรอก ไม่ให้คุณเต้เขาได้เลือกอะไรบ้างหรือครับ

ไม่กลัวอดใจไม่ไหว
เนี่ยสังเกตคุณกับคุณป่า

คอยสังเกตการณ์

เทปนี้รู้สึกไม่มีสมาธิเลยอะ เมื่อกี้สังเกตนะเวลาร้องของศิลปินคนไหนเขา
พอร้องคนนี้ก็ต้องลูกคอแบบนี้แบบนี้คือแต่ละคนนี่เขามีวิธีการออกเสียงไม่เหมือนกัน ต้องดูเอกลักษณ์ของแต่ละคนมากกว่าเพราะด้วยความที่เราฟังทุกวันอะไรเงี้ยครับเราก็เหมือนจับจุดเอกลักษณ์ของแต่ละคน อ๋อพอรู้แล้วปุ๊บอ๋อถ้าออกเสียงแบบนี้ลูกคอแบบนี้เอื้อนแบบนี้ต้องเป็นคนนี้ เหมือนแบบว่าเวลาเราร้องเพลง
ใครสักคนหนึ่งเนี่ยหน้าเขาก็จะลอยเข้ามาหาเราไม่รู้พี่เป๊กเป็นหรือเปล่าเวลาเราจะร้องเพลงของใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ ปุ้งเข้ามาอะไรเงี้ยเหมือนสวมวิญญาณเข้าไปอะไร เงี้ย ปุ้งมาเลย แหม คุณมีเพลงเป็นของตัวเองไหมคะ อยากจะให้

ตอนนี้คุณเต้ร้องได้คุณเต้รับแล้วหนึ่งหมื่นบาท นอกจากคุณเต้จะได้หนึ่งหมื่นบาทแล้ว วันนี้คุณเต้ฮะ ครับ
หล่อของคุณทำให้คนคนนี้เขาเผยร่างจริงค่ะ
ตามกติกาที่เราตั้งไว้เมื่อใดก็ตามที่คุณเต้ร้องถูก
จะมีชายที่เผยร่าง ออกมาของครูเต้ถ้าพร้อมแล้วฮัลโหลบังมา
เจอกระเทยโจรแย่งซีนไปแล้วล่ะ
โอ้ผมมาตั้งหลายวัน ผมไม่คิดเลยว่าบังก็เป็นกับเขาเหมือนกัน
บังเนี่ยเขาจะคอยดูแลคนที่เป็นแขกรับเชิญ

สให้ ฝ่ายเสียง ดูแลดีมากครับพี่บังเนี่ย สังเกตนะฮะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย

โฟเป็นไงเห็นบังเป็นอย่างนั้น

อะ รับไม่ได้
ก็เมื่อกี้โฟขึ้นมาแล้วรอบนึงไง

แต่โฟกับบังอะเหมือนส่องกระจกเหมือนกันนะ
คุณขา ที่เชียงใหม่มีอย่างนี้ก็

ได้เป็นอย่างนี้กันทุกคนนะลูกนะ นะเจ้าสัญญาก่อนว่าจะจำ

ไม่มีใครเป็นปกตินะลูกนะ

อัลบั้มชุดลูกทุ่งไทยแลนด์สองโด่งดังในช่วงปลายปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ
กลายเป็นเพลงโชว์ที่ทำให้ก๊อตจักรพันธ์เป็นเรียกว่าตำแหน่งเจ้าชายลูกทุ่งมาจนถึงปัจจุบันนี้
เป็นงานเพลงของคุณธีรพันธ์ชูทันใจแล้วก็ดนตรีโดยคุณกิติศักดิ์สายน้ำทิพย์นะครับเพลงนี้นะก็ต้องให้เกียรติเจ้าของ
เพลง นะครับ ครับผมสถานการณ์ในตอนนี้ดีเจเต้ของเราร้องไปแล้วสองเพลงและยังไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลยครับเส้นทางสู่เงินล้านของเขาจะไปได้ถึงฝั่งฝันหรือไม่ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง